เพราะว่านับจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้คำตอบเลยค่ะ
ว่าผู้ชายคนหนึ่งขึ้นไปเกาะบนหน้ากระโปรงรถ
ที่เขาขับมาตามท้องถนนทำไมอยู่ในวงกลม
เขาไปเกาะอยู่หน้ากระโปรงรถเก๋งสีขาวคันนี้
ให้ดูอีกสักหนึ่งรอบ
นี่ค่ะนับจนถึงตอนนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเป็นใคร
มาทำอะไรบนรถคันนี้แล้วรถคันนี้ตอนนี้อยู่ไหน
แต่นี่คือภาพของกล้องวงจรปิดของร้านขายวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่ง
ในตำบลบางขโมดอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
คนที่เขาเห็นเนี่ยนะคะเขาเป็นกู้ภัยค่ะ
เขาก็บอกว่ารถโตโยต้ายาริสสีขาวขับผ่านมา
แต่มันมีสิ่งปกติก็คือมีผู้ชายเกาะอยู่ฝากระโปรงรถมาด้วย
ผู้ชายคนนี้สวมเสื้อสีเหลืองกางเกงขาสั้น
รถคันดังกล่าวขับมาในเลนประมาณกลางของถนน
ก็ไม่ได้ขับช้าแต่อย่างใดนะคนที่เห็นเขาบอกแบบนี้
แล้วเขาก็เล่าว่ามันเกิดขึ้นประมาณเย็นละห้าโมงกว่าแล้ว
ของ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ตัวเขาเองเขาเป็นกู้ภัยนะคะชื่อว่ากู้ภัยดวงตะวัน
สพบ้านหมอสระบุรี

ช่วงนั้นเขาบอกว่าเขาจอดรถอยู่ข้างทางแล้วก็เดินอยู่ริมถนน
รถคันนี้มาไงเนี่ยแล้วคนคนนั้นขึ้นไปเกาะได้ยังไง
เขาบอกว่าน่าจะอายุไม่เกินประมาณสามสิบปี
และเขาบอกว่าถ้ามีปัญหาทะเลาะกัน
แล้วเกาะฝากระโปรงรถแบบนี้
ทำไมไม่มีเสียงเอะอะโวยวายด่าทออะไรกันเลย
คือมันเงียบแล้วก็ขับผ่านไปเลย
เขาตกใจนะแต่ด้วยความเป็นกู้ภัยไงคะ
วิทยุขึ้นมาแจ้งประสานไปที่สพบ้านหมอ
ให้ตำรวจช่วยสกัดจับรถคันดังกล่าว
แล้วตัวเขาเองตามหารถค่ะ

สุดท้ายรถคันดังกล่าวเขาบอกว่าหายไปอย่างไร้ร่องรอย

ก็เลยไม่รู้ว่าชายคนที่เกาะอยู่หน้ารถเนี่ย
เป็นใครทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยคาดว่ารถคันดังกล่าว
น่าจะขับเลี้ยวเข้าไปตามซอกตามซอยเล็กนี่แหละ
ก็เลยตามไปไม่ทันแล้วก็มองไม่เห็นนะ

น่าจะจบลงด้วยดีเพราะกู้ภัยบอกว่าวันนั้น
ไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ บนท้องถนนก็เราก็เรา
แต่อย่างใดงงไหมทุกคนงง ไม่รู้หายไปไหนยังงง อยู่ว่าไปเกาะมาได้ยังไง
ทะเลาะกันเหรอหรืออะไร เออหรือยังไงหรือแฟนเขาหนีแล้วเขาไปเกาะหรือก็ยังไม่ทราบ เออ ไม่มีใครค่ะแต่ไม่ควรนะเพราะว่าอันตรายนะคะอาจจะทำให้ เพื่อนร่วมทางเนี่ยประสบอุบัติเหตุได้ด้วยเนาะครับ อืม